คนร้ายขี่รถจักรยานยนต์
แล้วก็ไปประกบกับรถจักรยานยนต์อีกคันหนึ่ง
คันนี้เนี่ยเป็นนักศึกษาเขานั่งกันมาซ้อนกันมาสองคนนะคะ
หลังจากนั้นคนร้ายถีบรถจักรยานยนต์
แล้วก็กระชากสร้อยได้สร้อยคอทองคำไป
ตำรวจบอกว่าคนร้ายคนนี้เนี่ย
ก่อเหตุมาแล้วหลายครั้งห้าครั้งนะยังจับตัวไม่ได้เลย

พนักงานสอบสวนตำรวจภูทรสมุทรเจดี
จังหวัดสมุทรปราการรับแจ้งเหตุว่ามีคนร้ายสองคน
ขี่รถจักรยานยนต์ไปกระชากสร้อยคอทองคำน้ำหนักสองบาท
ของนางสาวปาริชาติทองสง่านักศึกษาชั้นปีที่หนึ่งมหาวิทยาลัยแห่งหนึ่งนะคะ
ภายในบริเวณลานดินหน้าหมู่บ้านธนารินย่านพระสมุทรเจดี
ก็คือขี่รถจักรยานยนต์กันมาซ้อนมากับแฟนค่ะ
คือนายชิดนุพงศ์โรลกุล
ผู้เสียหายทั้งสองคนเนี่ยได้รับบาดเจ็บอย่างที่เห็นก็มีบาดแผลถลอกตามร่างกาย
ทองคำคนร้ายก็กระชากหลบหนีไป
นางสาวปริชาติเล่าให้ฟังว่าก่อนเกิดเหตุ
ก็เพิ่งเลิกเรียนจากการเรียนภาคค่ำ
แฟนนุ่มก็ขี่รถจักรยานยนต์ไปรับที่หน้าปากซอยวัดใหญ่
หลังจากนั้นไปจอดแวะซื้อของที่เซเว่น
หน้าหมู่บ้านภูมิใจนิเวศห่างจากจุดเกิดเหตุประมาณสามร้อยเมตร
ซื้อของในเว่นเสร็จก็ขึ้นไปซ้อนท้ายรถแฟน
ก็จะกลับบ้านพักแถวท้ายซอย

ขี่รถจักรยานยนต์ตามมาประกบ
ถีบรถแล้วก็กระชากสร้อยไปไปฟังเสียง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

นางสาวปริชาติก็เล่าเหตุการณ์ให้ฟัง
เธอก็บาดเจ็บนะถลอกนะคะเพราะว่ารถล้มนะคะ
หลังเกิดเหตุเนี่ยตำรวจชุดสืบสวนก็ติดตามตัวคนร้าย
ด้วยการไปตรวจสอบกล้องวงจรปิดค่ะ
เพราะว่าคนร้ายทั้งสองคนก่อเหตุมาแล้วหลายครั้ง
ในช่วง สองถึงสาม เดือนที่ผ่านมาไม่ต่ำกว่า ห้า ครั้งคุณผู้ชม
แต่ยังไม่เคยจับกลุ่มตัวได้เลยนะคะ
คือคนร้ายเขาจะเลือกเหยื่อแบบนี้
เหยื่อที่ขี่รถจักรยานยนต์ซ้อนกันมาสองคน
เพราะเขารู้สึกว่าคือเวลามีคนซ้อนบางทีมันไม่ทันระวังตัว
ไม่ทันระแวดระวังตัวก็จะเลือกคนในลักษณะแบบนี้

คือตอนนี้เนี่ยตำรวจบอกว่าจะเร่งติดตามตัวคนร้าย
มาดำเนินคดีตามกฎหมายให้ได้ค่ะ